เวลามีงานแบบนี้คุณดูอะไรในงานนี้

เป็นประเพณีแล้วก็ทำแบบนี้ทุกปีเรื่อยไป

เขาก็ล้อทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคม
เรื่องที่มีผลกระทบกับสังคมพูดง่าย
ว่ามันเป็นประเพณีทำสืบต่อกันมา
แต่ว่าทางด้านของโคศกคอสชยืนยัน
การเข้าไปตรวจสอบขบวนล้อการเมือง

วันพรุ่งนี้เขาบอกว่าต้องการตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจ
ผิด แต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งประธานคณะกรรมการสิทธิ์บอกว่ามันคือประเพณี ไม่ใช่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชม นายวติงสมิตประธาน ใช่ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่า
เห็นว่ากรณีที่มีนายทหารระดับสูง
สั่งห้ามขบวนล้อการเมืองในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ที่ไปเกี่ยวข้องกับนาฬิกาหรู

อาจจะเป็นปัญหาที่น่าจะคิดเหมือนกันเพราะว่า
มองว่ากิจกรรมของนักศึกษานิสิตเนี่ย

จนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือรัฐบาล
แม้เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการได้ก็ตามนะฮะ

แล้วการเมืองถามว่ามีผลบ้างไหมก็มีบ้าง
ในแง่อาจจะบางคนอาจจะกลัวขำๆ
บางคนอาจจะดูสะใจก็แล้วแต่
แต่จะมีผลที่ขนาดว่ามีการเปลี่ยนแปลง กฎหมาย
หรือถึงขนาดเปลี่ยนรัฐบาลไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่อาจจะไม่ไม่น่าจะมีผลถึงขนาดนั้น
แต่ถ้ากรณีอื่นก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ
ว่ามันมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองไหม

กฎหมายอะไร เป็นข้อยกเว้น

ต้องดูให้รอบคอบท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้า
ไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าไกลเกลี่ยหรือว่าประนีประนอมในสิ่งที่ประนีประนอมกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น
กฎหมายที่สามารถจะยอมความได้เนี่ย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาขององค์กรตุลาการอยู่แล้วนะครับ คิดไม่ดีมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ประธานกสมบอกว่าก็ให้มองเป็นเรื่องขำๆ
ตอนนี้รัฐบาลคอสชคงขำไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายเรื่องรุมร้าวเยอะเหลือเกิน
บางคนบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงขาลงของรัฐบาลคอสชหรือเปล่า
คุณทัศนัย นั่นสิครับเพราะเรื่องมันเยอะมากอะแค่นาฬิกามันก็เป็นสั่นคลอนแล้วอะ
สั่นครอนมากทีเดียวนะฮะเมื่อสักครู่เห็นภาพไปแล้วนะฮะ
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสชบอกว่าถือเป็นเรื่องปกติทุกปีที่จะมีเข้าไปตรวจสอบหุ่นล้อการเมืองนะ
ก็บอกว่าต้องไปตรวจสอบอยู่ในบรรทัศน์เดียวกันทุกพื้นที่ที่ทำจัดกิจกรรม
ส่วนที่มีข้อกังวลกับรายละเอียดของกิจกรรมนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็คงที่จะประสานไปทางผู้จัดงาน
ลักษณะของการขอความร่วมมือระมัดระวังต่อการแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์
หากเป็นไปได้คงพยายามหลีกเลี่ยงการดำเนินกิจกรรมที่อาจจะสุ่มเสี่ยงจะไปกระทบต่อภาพลักษณ์บุคคล
หรือองค์กรในแง่มุมต่างจนเกิดความเข้าใจผิดหรือส่งผลต่อความขัดแย้งเกลียดชังของคนในสังคม
ซึ่งทุกปีก็มีความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่เราขอย้ำนะว่านี่คือประเพณีที่มันทำสืบต่อกันมาไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมือง
นี่ไงนี่ไงดิฉันกำลังจะบอกเลยที่มันเป็นประเด็นเพราะว่ามีคนเนี่ยส่ง
เขาบอกว่าใช้คำว่าทหารนอกเครื่องแบบหรือเปล่าไปสอดแนมไปหาข้อมูลไปตรวจสอบน้องๆ
นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่กองบัญชาการล้อการเมืองคือที่นี่เลยคุณทัศนัย
น้องเขาก็กังวลว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์เขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะน้องบอกว่าก็ทุกปีก็จะมีการจัดทำหุ่นล้อ
ไม่ว่าจะเป็นทางสังคมไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ามาตรวจสอบกันแบบนี้จะทำให้ไม่สบายใจกันหรือเปล่า
เด็กเขาอาจจะมีการเหมือนแบบถูกปิดกั้นความคิดหรือเปล่า
ค่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่า
จะเป็นอย่างไรเพราะว่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
สำหรับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดสิบสองแล้วนะคะ
แต่เอาล่ะก็มีคำชี้แจงมาจากฝากฝั่งทหารเช่นเดียวกันนะคะ
พลตรีสุวิทย์เกรดศรีผู้บัญชาการกองพลทหารมาที่สองรักษาพระองค์
ก็ปฏิเสธข่าวว่าไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจหุ่นล้อการเมืองทั้งหกตัว
บอกว่าเรื่องที่มีการส่งไปตรวจไม่เป็นความจริงนะ
เพราะว่าทางหน่วยมีภารกิจเพียงเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อย
ภายในพื้นที่ร่วมกับตำรวจสำนักงานเขตแล้วก็กับเทศกิจเพียงเท่านั้น ครับ
ส่วนศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการ
นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยืนยันบอกว่า
มหาวิทยาลัยมีจุดยืน มีเสรีภาพทางวิชาการที่ชัดเจนมาโดยตลอด
การจัดทำหุ่นในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ก็จะอยู่บนข้อตกลงอันสำคัญคือจะไม่มีการปิดกั้นความคิดเห็น
ไม่มีการปิดกั้นเรื่องของจินตนาการและกระตุ้นเตือนให้สังคมเห็นปัญหาของสังคม
ร่วมกันขบคิดร่วมกันแก้ปัญหาโดยจะอยู่บนขอบเขตของกฎหมายสิทธิเสรีภาพ
แสดงออกได้ภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ
นอกจากจะลุ้นผลฟุตบอลแล้วเนี่ยลุ้นด้วยนะคะว่าจะมีการเลาะนาฬิกาหรือไม่
มีหุ่นล้อผู้นำทางทหารไหมมีหุ่นล้อผู้นำทางการเมืองไหม
มีความวุ่นวายไหมแต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งมันมีความบันเทิงความสวยงาม
น้องชีลีเดอร์ของทั้งสองฝ่ายทั้งสวยทั้งหล่อก็เคยมาโชว์ตัวกับเราแล้วนะครับ
ติดตามกันพรุ่งนี้ก็เป็นกิจกรรมของนิสิตแล้วกันมองให้เป็นเรื่องของกิจกรรมแล้วกัน